จากคดีฆาตกรรมข้าราชการแรงงานหญิงจังหวัดนครพนม
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ซอยสว่างพัฒนาชุมชนพลสว่าง
ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม
พลตำรวจตรีสุวิชาญยานกิติกุลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครพนม
เปิดเผยถึงความคืบหน้าในคดีฆาตกรรมนางสาวนันทิดาเพ็งเวลุนอายุ สามสิบสอง ปี
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในระเบียงด้านหลังห้องเช่า
ซอยสว่างพัฒนาชุมชนโพนสว่างในเขตเทศบาลเมืองนครพนม
ช่วงกลางดึกวันที่เก้ามีนาคมจนกระทั่งมีคนมาพบศพในวันรุ่งขึ้น
โดยผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพถูกแขวนคอนะครับ
ภายหลังเกิดเหตุตำรวจได้รวบรวมพยาหลักฐาน
อนุมัติศาลออกหมายจับนายประจักษ์คำบัวหรือว่าเจี๊ยบอายุ สามสิบสอง ปี
ซึ่งทำงานเป็นพนักงานขับรถในที่ทำงานเดียวกัน
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การภาคเศษ
ล่าสุดนะครับตำรวจได้ยืนยันผลตรวจของกองพิสูจน์หลักฐาน
ที่มีการเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุภายในห้องของผู้ตาย
ผ้าพันคอที่ใช้ผูกแขวนคอผู้ตาย
ราวเหล็กที่ผูกผ้าแขวนคอที่มีการเก็บพิมพ์ลายนิ้วมือไว้เรียบร้อยแล้วก่อนหน้านี้
ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญในคดีนี้ในการมัดตัวผู้ต้องหานะครับ

ก็คือมีการทำให้ผู้ตายขาดอากาศหายใจก่อนนำไปแขวนคออำพรางคดี
ส่วนประเด็นสาเหตุที่มาเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัวและความหึงหวง
หลังจากนี้ตำรวจจะได้รวบรวมหลักฐาน
ทำสำนวนส่งฟ้องศาลเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายต่อไปนะครับ